อีกหนึ่งคลิปนะคะถูกแชร์ออกมาในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ก็เป็นคลิปที่เกิดขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้านของเรา

ภาพในคลิปค่อนข้างน่าตกใจเหมือนกันนะคะ
เป็นภาพที่น้ำมีสีแดง

ซึ่งเขาระบุว่าเป็นนาทีชีวิต
เขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าของลาว
อยู่ระหว่างการก่อสร้างคือยังสร้างไม่เสร็จนะคะ
อยู่ระหว่างการก่อสร้างพังลงมาค่ะ
ก็คือง่ายเขาลือเขื่อนแตกนะ

ซึ่งเฟซบุ๊คลายหนึ่งได้โพสต์คลิปนี้ออกมา

ลงมาจากเขื่อนน้ำอ้าว
ที่เมืองผาไซแขวงเชียงขวางประเทศลาว

ไหลทะลักเข้ามาประชาชนในพื้นที่
บางคนกลุ่มแรกวิ่งหนีเอาชีวิตรอด

แต่น้ำเนี่ยค่ะไหลมาแบบนี้
รถ ถึงตัวรถแล้วก็ซัดรถลงไปในน้ำด้วย

บริเวณงานไซส์ก่อสร้างของเขื่อนแห่งนี้
บ้านหลังนี้ก็ถูกน้ำท่วมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็มีดินโครนปะปนมาด้วย
คลิปนี้เป็นรายงานจาก

ชี้แจงบอกว่าเกิดขึ้นประมาณบ่ายสองของวันที่ สิบเอ็ด กันยายน
เขื่อนน้ำอ้าวเป็นหนึ่งในโครงการ
และมวลน้ำที่โถมลงมาแบบนี้
มีปริมาณมากถึง ห้า ล้านลูกบาทเมตรค่ะ
ส่งผลทำให้บ้านเรือนประชาชนแปดหมู่บ้าน
ซึ่งอยู่ท้ายเขื่อนจมอยู่ใต้น้ำทันที
ส่วนการช่วยเหลือจากทางการเป็นไปอย่างยากลำบากนะคะ
เพราะว่าถนนแล้วก็ทางเข้าหมู่บ้านตอนนี้
ถูกกระแสน้ำตัดขาดทั้งหมด
จึงยังไม่มีรายงานจำนวนผู้เสียชีวิต
และผู้บาดเจ็บอย่างเป็นทางการค่ะ ครับ
ภาพค่อนข้างน่ากลัวนะ น่ากลัวนะฮะ